เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดเชียงรายนะคะมีการแชร์คลิปคลิปนี้
เป็นร้านขายโทรศัพท์มือถือ
คือคนขายเขากำลังก้มหน้าอยู่อยู่ดีมีคนร้ายเป็นผู้ชายปาก้อนหินใส่กระจกหน้าร้านนะคะ
แล้วก็ไปคว้าโทรศัพท์มือถือคือขโมยโทรศัพท์มือถือแล้วก็หนีไป

เป็นตู้กระจกนะ ใช่ค่ะ
เนี่ยคว่างเข้าไปแล้วก็หยิบมือถือไป
แล้วก็หนีไปขี่รถจักรยานยนต์หนีไป
กล้องวงจรปิดบันทึกภาพเอาไว้ได้นะคะ

เจ้าของร้านบอกว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นสักทุ่มครึ่งเมื่อวานนี้
คนขายเนี่ยเจ้าของร้านเขาบอกเขานั่งก้มหน้าอยู่เพราะเขาดื่มน้ำค่ะ

อยู่ดีก็มีผู้ชายคนเมื่อกี้นี้เนี่ย
เป็นผู้ชายที่ใส่เสื้อแขนสั้นสีดำใส่กางเกงยีน

ปาก้อนหินใส่ซะงั้นแล้วก็คว้าโทรศัพท์มือถือไป
แล้วก็หนีแต่มันไม่ได้แค่โทรศัพท์มือถือหายไปเครื่องเดียวไง
เครื่องอื่นที่วางอยู่หน้าร้านมันพังคุณภาคภูมิ

โดนทั้งเศษหินเศษกระจกอะไรพวกนี้
ใช่ค่ะตำรวจบอกว่าพอดูจากหลักฐานดูจากกล้องวงจรปิดเนี่ย
คนร้ายน่าจะเป็นชาวไทยภูเขา

ครั้งนี้ไม่ใช่ครั้งแรกน่าจะเคยก่อเหตุแบบนี้มาแล้วในหลายพื้นที่
ตอนนี้กำลังติดตามตัวคนร้ายมาดำเนินคดีตามกฎหมายนะคะ